ชาวโรฮิงญาในเมืองหม่องดอเปิดเผยนะครับว่าทหารพม่าได้บุกข่มขืนชาวบ้านพร้อมกับขโมยทรัพย์สิน ระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างผู้ต้องสงสัยก่อเหตุโจมตีตำรวจตระเวนชายแดน
ขณะที่ทางการพม่าก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับ
ที่ระบุว่าทหารพม่าราว หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เข้าไปที่หมู่บ้านเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ไล่รื้อจุดที่เชื่อว่าจะมีผู้ต้องสงสัย ที่อาจจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบซุกซ่อนอยู่
โดยมีทหารบางนายฉุดเธอเข้าไปในบ้านก่อนจะข่มขืนอย่างทารุณ แต่ทหารกลุ่มนั้นยังคุกคามลูกสาวของเธอที่มีอายุ สิบห้า ปี และขโมยเครื่องประดับรวมถึงเงินของครอบครัวไปด้วย
เช่นเดียวกับหญิงอายุ สามสิบ ปีอีกคนหนึ่งนะครับที่เปิดเผยในลักษณะเดียวกัน หลังถูกทหารพม่าไล่ออกจากบ้านว่า ทหารบอกกับเธอว่าจะฆ่าเธอ และไม่อนุญาตให้เธออยู่ในประเทศนี้ ก่อนจะข่มขืนและขโมยทรัพย์สินทั้งเงินทองและข้าวสารที่มีอยู่ในบ้าน
นายซอเทโฆษกประจำสำนักประธานธิบดีพม่าได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ เพราะมองว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่สมเหตุสมผล
ขณะเดียวกันก็ได้ประสานไปยังผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ ซึ่งก็ยืนยันว่าทหารปฏิบัติการในหมู่บ้านนั้น เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมจริง แต่ไม่มีการคุกคามหรือว่าละเมิดใดๆ
ความขัดแย้งในรัฐยะไข่ล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากที่มีคนร้ายโจมตีตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตไป เก้า นาย และมีการปล้นยุทโธปกรณ์ไปบางส่วน เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม
ซึ่งทางการพม่าอ้างว่าเหตุการณ์นี้เป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ ซึ่งมีชาวโรฮิงญาร่วมเป็นนักรบราว สี่ร้อย คน
หลังเกิดเหตุกองทัพพม่าประกาศให้พื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการมีการกวาดจับผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธ
โดยทหารบอกว่าสังหารผู้ต้องสงสัยไปแล้ว สามสิบสาม คน แต่ทางชาวบ้านพื้นที่บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากปฏิบัติการอาจจะสูงกว่าที่ทหารได้ประกาศเอาไว้ครับ